My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่สนุกต่อนอกจออมโหลดแล้ว

ทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Big C ถูกสุดๆไป
เลย แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ ออมสกาวใจภูสวัสดิ์ค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

เบื่อ เบื่อ เบื่อมากๆเลยทำไมวันนี้มันเบื่ออย่างนี้อะ เฮ้ยอะไร

เพิ่งจะเปิดรายการมาทำไมบ่นเบื่ออย่างนี้มันไม่เป็นมงคลนะ
เบื่ออะไรงานการก็มีทำเบื่ออะไร

มันเบื่อจริงอะมันไม่แม่ไม่เบื่อแล้วมันเจออะไรแต่เรื่องเดิมมันน่าเบื่อ
ฮอร์โมนสวิงมาก

ตายแล้วฮอร์โมนถึงได้เปลี่ยนผกผันมากเลยอะ
มีน้องมีน้องอะไรมันไม่ใช่อย่างนั้นแค่เบื่อขนมแม่
เนี่ยกาวไม่ชอบความซ้ำซักจำเจ
ถ้าบอกว่าเบื่อขนมเนี่ยเข้าประเด็นไปเลยคุณแม่จะได้รู้
เพราะวันนี้นะอยากจะบอกลูกว่า
แม่จะนำเสนอธุรกิจที่เกี่ยวกับขนมไทย

แต่วันนี้ค่ะจะชวนคุณผู้ชมนะคะ

เปลี่ยนความคิดจากขนมไทยแบบเดิมไปเลย

ดีเสิร์ตขนมไทยรูปทรงใหม่ค่ะ

ยิ่งนับวันยิ่งห่างหายไปจากวิถีชีวิตประจำวันของ
คนไทยแท้อย่างเราเพราะฉะนั้นเขาก็เลยคิดคอนเซ็ปต์นี้ขึ้นมา
เพื่อให้ขนมไทยอยู่คู่บ้านคู่เมือง
กอบกู้เอกราชให้เราได้ตลอดไป

ยังอีกแม่ทำไมยังไม่พาไปรู้จักธุรกิจนี้เอง

เราไปรู้จักกับเจ้าของธุรกิจนี้กันเลยดีกว่าในช่วง
แม่บ้านพารวย
คุณคิมทิพดาจันทจรูนพงศ์เจ้าของขนมไทยภายใต้ชื่อดีเซิร์ต
เพิ่มไอเดียสร้างสรรค์พัฒนาขนมไทย สร้างรายได้ หก หลักต่อเดือน
มาอยู่กับเราแล้วนะคะขอต้อนรับคุณคิมทิพดาจันจรูนพงศ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะ
นี่เป็นเจ้าของร้านนะคะกลับมาภายใต้แบรนด์ไทยว่าดีเสิร์ตนี่
พูดถึงคำนี้เป็นแบบว่าทับศัพท์เนอะ

มันคือขนมหวานก็ได้แต่ตอนแรกเรารู้ว่าชื่อดีเสิร์ตเราก็คิดว่า
ชื่อร้านดีเลิศประเสริฐศรี
ดูเป็นขนมไทยเราก็แบบเออแต่พอเป็นภาษาอังกฤษก็ dessert ได้หมดเลย
ใช่แล้วจุดเริ่มต้นล่ะคะในการพัฒนาขนมไทยให้เป็นรูปทรงต่างแบบที่เห็นอยู่เนี้ยค่ะ

จริงต้องบอกว่าธุรกิจหลักของคิมเป็นจัดเลี้ยง
เป็น catering ตอนนี้ก็ยังทำอยู่

ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะแม่คนละคิมค่ะ

แล้วด้วยแล้วยิ้มตายีเหมือนกันด้วย

ค่ะก็คือเน้นขนมไทยอาหารไทย
แล้วเป็นอาหารของขาวแต่เป็นอาหารไทยเหรอคะ?
ใช่ค่ะแล้วพอถึงขนมไทยเนี่ย
มันเริ่มตกมาตายเพราะว่าเราหาขนมที่อร่อยถูกใจไม่ได้ อ่า

จริงขนมไทยเขาก็อร่อยแล้ว
แต่ว่าที่บอกตกม้าตายนี่มันตกม้าตายด้วยรูปลักษณ์หรือแบบ

ไม่เป็นเพราะเรื่องราคาแบบว่าดูไม่แพงป่ะถ้าต้องจัดเลี้ยง

คือพอจัดเลี้ยงมันก็ต้องเข้ากันได้กับทีมงาน

ดูหน้าตาของขนมของคุณคิมนะคะของร้านดีเสิร์ตดูตรงนี้สิ

อันนี้คือไอเดียเหมือนแบบเป็นพวกขนม น่ารักน่ารักแบบว่า

ดังโงญี่ปุ่นถูกถูกถูกถูก
ใช่ไหมคะเอาแรงบันดาลใจมาจากนั้นป่ะ?
ใช่คือคิดว่าคนจะได้ทานง่ายด้วยไม่ต้องแงะ

ไม่หวานจนเกินไปกลมกล่อมอร่อยมาก

ขายเป็นกล่องค่ะอย่างนี้กล่องละหนึ่งร้อยบาทค่ะ หนึ่งร้อยบาท สี่ไม้ค่ะ กล่องละเท่าไหร่นะคะ กี่ไม้เอ่ย
สี่ไม้ ไม่แพงนะ งงมากเลยบอกขนมไทยแต่นี่มันมาการองว่ะฮะ อะไร นี่มันเป็นขนมไทยแม่ แบบแบบมาการอง
อันนี้คือปรับรูปแบบค่ะก็คืออย่างตัวนี้เป็นขนมกล้วย
แล้วก็ใส่มะพร้าวขูดแล้วก็งาคั่วหอม
สีสีส้มนี่ล่ะคะ สีส้มแครอทป่ะ
เทศ มันเทศสีส้มฟักทอง อ๋อมันเทศอันนี้
กล้วยกล้วยมันสัมปะหลังค่ะเปียกปูนค่ะ
อุ้ยเปียกปูนค่ะขอลองให้แม่ชิมก่อน
เราลองกิน ทำไมทุกคนชอบเปียกปูนกันหมดเลยเนาะ

เดี๋ยวเราจะเปิดไส้ให้คุณผู้ชมดูนะคะว่า อันนี้ไส้อะไร
ไม่ได้เฉพาะรูปลักษณ์ที่มันเหมือนกับเป็นมะกะลอง
ไส้มะพร้าว ความพิเศษไส้ก็มีมะพร้าวและมีงา นะคะ
มีงาโรยด้วยน่าทานมาก

อืมหอมไหม หอมหอมใบเตยเนาะ
อย่างนี้ไปซื้อยังไงให้เป็นกล่องเหมือนกันป่ะคะ?

แปดสิบบาทค่ะ เอางี้ดีกว่าถามดีกว่าว่าพอเปิดตัวออกมาแล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ

ผู้ใหญ่ก็ชอบคนวัยกลางก็ชอบ

รู้สึกว่าปกติทานชิ้นหนึ่งก็จะรู้สึกความหวานมันติดคอจนกินชิ้นต่อไปไม่ไหวแล้ว
แต่อันนี้มันทานต่อได้เรื่อยแล้วแบบมันมันมันชาววังชาววังนะคะ
บอกอย่างพวกเรายังชอบเลยเด็กรุ่นใหม่วัยรุ่นตอบรับไหมคะ
เด็กรุ่นใหม่รู้จักไหมแล้วตอบรับดี เด็ก
อาจจะทำหน้างงงค่ะพี่มันคืออะไรคะมากะลองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ให้เขาชิมพอเขาชิมเขาก็เอออร่อยนะ
แสดงว่าได้กลุ่มวัยรุ่นเพิ่มมากขึ้น ถาม ใช่ค่ะ ถามเรื่องราคาแล้วกันเนอะ สมมุติจะมาซื้อร้าน dessert เนี่ยราคาถูกสุดอยู่ที่อันไหนคะ
ตัวเทียนสลัดงาเนี่ย หกสิบ ตัวนี้เหรอคะ
บาท อ๋อนี่หกสิบบาทเอง ไม่เคยได้ยินเลยอะ เทียน อร่อย

ในนี้มันเป็นเหมือนน้ำตาลอ้อยอะไรอย่างนี้ป่ะ

เป็นมะพร้าวขูดแล้วก็ผัดกับน้ำตาลปี๊บ

จะเป็นพวกไซส์ใหญ่ที่เอาไปใช้เป็นของฝากได้ค่ะ

อันนี้สามารถเป็นของขวัญได้เลยนะพี่กาว
แล้วเป็นขนมที่หายากก็หาได้ที่ร้านของคุณคิมเลยเนาะ
แล้วขายที่ช่องทางไหนบ้างนะคะถ้าต้องการไปซื้อ

แต่ว่าเราก็จะมีออกอีเวนต์ขายตามห้างบ้างเป็นระยะ

เป็นของขวัญได้อย่างดีเลย

เป็นเซตที่แบบพอดีมาเลยเนาะเนี่ย

แล้วก็เอาไปจัดเลี้ยงก็เปิดกล่องได้เลย
พอจะเปิดเผยรายได้ปีล่าสุดได้ไหมคะว่า

แต่ส่วนตัวที่ขายของเขาอย่างเดียว

บาท โอ้ โอ้ My God ไม่ต้องถึงปี

What?
ค่ะสืบสาวราวเรื่องจากร้านขนมดีเซิร์ต

ถึงเวลาแล้วที่คุณคิมเนี่ยจะต้องมาสอนพวกเรา

ขอแบบมีฝีมือแบบนี้ติดตัวสักคนละอย่างเนอะ

พวกแบบว่าขนมขนาดเนี้ยติดมือ
เพื่ออนาคตทำให้แฟนทาน

แล้วตอนนี้พักสักครู่ค่ะช่วงหน้าค่ะ